มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เงินหลักแสนสามเดือนแรกที่เปลี่ยนชื่อมาเหลือเท่าไหร่

จน พอเข้าพีเรียสที่อาจารย์บอก

ปรากฏว่าจากสามหมื่นมีเงิน
เป็นร้อยล้าน ว้าย

อยู่มาให้ผมตะวัดมั่วซั่วไปหมด

มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ผมเชื่อเรื่อยเลย
แต่ผมเชื่อในบนวิจารณของผมนะครับ

เพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนจากชีวิตของคุณที่มีเงินหลักหมื่นหลักแสน
มามีเงินหลักแปะสิบล้านร้อยล้าน
ส่วนหนึ่งมาจากการเปลี่ยนชื่อ

ทำไมคุณถึงเชื่อเรื่องตัวเลขเลขแปด
เลขแปดสำหรับคนจีนคือ
ผมเริ่มซื้อ รถคันแรก

ก็เปลี่ยน แปดหมด

คือต้องมีเลขแปดที่เยอะที่สุด ใช่ แสดงว่าคุณก็เลยจะเอาตัวเลขแปดมาอยู่ในวงจรชีวิตของคุณ
ใช่ครับเลขแปดสำหรับผมคือเลขแปดเลขของความรวย
แต่ คนที่อาจารย์ผมเนาะที่ดูให้เขาบอกว่าเลขแปดเป็นเลขของมหาอำนาจนะต้องใช้ให้ถูกต้อง

เขาให้ผมใส่กรอบสีน้ำตาลเพื่อคุมเลขแปดอีกที

ใครที่จะมีเลขแปดได้นะเงินอย่างเดียวไม่พอ

เห็นไหมอู้เธออาจารย์เยอะเหมือนกัน ใช่เยอะเหมือนกัน

เรื่องตัวเลขก็จะมีอีกศาสตร์หนึ่งแล้วครับที่ผมเริ่มศึกษาแล้ว
แต่ก็ต้องบอกนะว่าจริงแล้วตัวเลขเนี่ยแล้วแต่บุคคลด้วย

หรือว่าบางทีเลขแปดผมอาจจะไม่ถูกกับเลขแปดมาใช้ก็ไม่ได้เหมือนกัน

สำหรับคนบางคนก็ถือว่าฉุดดวงลงก็เหมือนกัน

แสดงว่าดวงของคุณถูกกับเลข๘

อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่คุณจะต้องไปไหว้เป็นประจำก็คือ

คนไทยไปฮ่องกงเนี่ยจะไปไหว้วัดแชร์กงเมล
แต่ผมเนี่ยวัดแชร์โกเมลผมไปไห้ตั้งแต่ตอนไม่มีเงิน
ทำเครื่องเส้นเล็กจำได้เลยพี่
ปีหนึ่งจะไปประมาณสิบรอบ

คือมันก็จะมีเรื่อย
แล้วเราก็ขยันเติม กังหันน่ะนะ

ดังนั้นผมเชื่อว่าการไปบ่อยคือการเติมบุญผม
เมื่อสามวันก่อน ผมก็ไปจัดชุดใหญ่ ไหว้ไทยสิงเอี๊ยะ ก่อนก่อนตรุษจีน
แล้วอยากจะพาก็จะไปอีกรอบหนึ่ง

วันนี้ตอนแรกพี่ผมไปขอเนี่ย ผมเริ่มขอจากสิบล้าน
ทุกครั้งที่คุณไปขอเนี่ยเป็นวัดที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักครับ
เป็นอยู่ในซอก ใช่แต่เต็มไปด้วยอาคารเต็มทั้งหมดเลย อยู่ในเมือง
พอเข้าไปเนี่ยผมก็ไปขอครั้งแรกเนี่ย กฎของเขาคือขอมาขอได้
ต้องกลับมาขอใหม่เอาเงินมาคืน
ผมไปขอจนรอบที่แล้วมาขอพันล้าน พันล้าน ได้ยัง ได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้เราเนี่ยครั้งนี้ที่กลับไป
ผมก็พาตัวแทนผมไป ไหว้ ซึ่งเรื่องแบบนี้ มันเหมือนการเติมทุกๆบ่อยๆ
นี่ชีวิตที่คุณเล่ามาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงภายในระยะเวลากี่ปี
ปีเดียวครับ หนึ่งปีนะฮะ หนึ่งปีที่หลักหลักแสนกลับมาเป็นหลักหมื่น
หลักหมื่นกลับมาเป็นหลักร้อยร้อยล้านจากร้อยล้าน
คราวนี้คุณเพ้อฝันว่าจะพันล้านแล้วแล้วคุณก็ได้พันล้าน
เพราะคุณเชื่อว่าคุณไปกู้เงินมาจากเจ้าแม่กวนอิมเออเออ ใช่ใช่
เลิศเนอะ แต่ วัดที่ไปอะพี่ลองสังเกตนะที่ผมไป
มันอยู่ในภูเขานะครับมันเป็นหินในภูเขาซึ่งคนจีนเชื่อว่า
เทพเจ้าจะอยู่บนภูเขา เข้าไปเป็นหินเต็มไปหมดเลย
ซึ่งผมก็ผมไปไม่เจอคนไทยเลยครับเจอแต่คนฮ่องกง
คุณหนุ่มเคยไปไหม ไม่เคยที่นี่ไม่เคยไป อ่าวัดนี้ดีมาก อยู่ในเมือง
แต่คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าคนคนนี้เขาเชื่อเรื่องพญานาคเหลือเกิน
ใช่ อะไรคือเกิดขึ้นทำให้คุณเชื่อ เชื่อแบบเต็มร้อยว่า
พญานาคเป็นคนมอบทรัพย์สินเงินทองให้กับคุณ ความเชื่อแรกในการเชื่อในพญานาค
คือผมไปคำชโนธ ปีที่แล้วเนี่ยกระแสคำชโนธแรงมาก
แล้วผมก็คิดว่าอยากไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
พอเข้าไปข้างในพญานาคเนี่ยผมก็ชวนตัวแทนไปด้วยครับพี่
หกเจ็ดสิบคนเลย เริ่มไปเริ่มต้นตอนธุรกิจแรกๆพาไปหกเจ็ดสิบคน
เราก็ออกค่ารถบัตรให้เขาหมดเลย พอเข้าไปเรารู้สึกว่าโหที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ

เวลาเราข้ามไปตรงที่เราเนื่องจากเท้าเราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ย ไม่ได้ใส่รองเท้าอืม
ความที่มันสัมผัสมันมันรู้สึกว่าโอ้โหที่เนี่ยต้องแบบสุดที่จะที่จะเข้าไปอะครับคือ
คือผมเข้าไปไม่ได้พอเข้าไปอยากไปแก้ไปบนแต่ผมเข้าไปคืออยากไปเจอสักครั้งหนึ่ง

วันนี้ผมเข้าไปแล้วเหยียบตรงสะพานนะไม่ได้เหยียบข้างในนะเหยียบตรงสะพานนะ
ผมรู้สึกขนลุก โอ้โหทีนี้ต้องแบบสุดแน่เลย
วันที่ ไปก็ พอเข้าไปเราก็ไปขอไปไปนู่นไปนี่ครับ อืม
หน้าที่ผมคือเอาน้ำใส่ทุกๆวันเติม เติมฐานพญานาค
มันเชื่อมโยงระหว่างตัวแทนผมที่ลาว ผมข้ามไปลาวบ่อย

เป็นสิบครั้ง เป็นสิบครั้งเลย แตกต่างกันไหมที่ลาวกับที่เมืองไทย
ที่ลาวเนี่ยเขาก็จะเป็นเป็นสาราเล็กตรง อ่าใช่ ศาลหลักเมือง
ซึ่งผมไปไหว้เนี่ยผมก็รู้สึกเขาบอกว่าผมถามตัวแทนลาวเขาบอกว่า
ตัวนี้เป็นต้นแม่น้ำต้นทางเข้าของลาว ซึ่งมันเล็กมากเลยครับพี่
แต่คนเราเชื่อมากเชื่อถือมาก ใช่ตรงพระธาตุ ตรงพระธาตุ
ซึ่งดูเหมือนไม่น่าเป็นสารแอ่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับทุกแต่ทุกครั้งที่ผมไปเนี่ย
ผมจะต้องไปไหว้ตรงนี้ ทำไมคุณถึงต้องไปไหว้ตรงหน้าพระธาตุ
เขาบอกว่าถ้าเป็นคนลาวคนลาวส่วนใหญ่จะต้องมาไหว้ตรงนี้ครับ
มันเหมือนกับเป็นจุดกำเนิดของ คำชะโนดคือของไทยแต่ของเราคือตรงนี้
เคยมีปฏิหารอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตไหมฮะ ธุรกิจที่ประเทศลาวดังมากครับสินค้า
นี่ไง ขออนุญาตอยากเห็นพญานาคที่คุณพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยขอไป ดูได้ไหม อ่าโอเคงั้นขอไปดูหน่อยนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูองค์พญานาคที่ทางคุณ ได้ได้ ได้ไปดูที่ออฟฟิศครับ ที่ออฟฟิศ เขาเลยดีกว่า
เคารพแล้วก็บูชานะครับไปดูกันครับ วันนี้รายการมูไนท์บุกมาถึงบ้านนักธุรกิจขาหมู่คุณกอล์ฟเปิดบ้านให้เข้าชมองค์พญานาคที่ตนเคารพหวงแหนเป็นอย่างมากและที่พิเศษสุดๆเลยก็คือในวันนี้คุณกอล์ฟจัดพิธีกรรมใหญ่ไหว้องค์พญานาคและองค์พระพิฆเนศโดยมีเจ้าพิธีมาอัญเชิญสิ่ง
ให้ดลบันดาลโชคลาภและความสุขแก่ผู้ร่วมพิธีกรรมครับ
วันนี้จะเชิญองค์พ่อไปทำพิธีใหญ่นะครับ
ปกติแล้วองค์พ่อจะวางไว้อยู่หน้าห้องนอน
เพราะว่าทุกครั้งที่กลับมาบ้านก็จะต้องไหว้ท่านนะครับ
แต่วันนี้ เราจะทำพิธีบูชา องค์พ่อปรางเอกทีนะครับ
บักสาโกเดวยะไสดิมหิดิโยโยนาคาประโจ
ดยาน Om Kakane.
ชามหาเดวา สัมมิทังปุรุเมสทาในทุกสิ่ง โอมพระพิฆเนศเจ้า โอมพระพิฆเนศเจ้า โอมพระพิฆเนศเจ้า รู้สึก อิ่มเอมใจ จริงๆแล้วเราควรทำบ่อยๆ
ๆ เหมือนมันเป็นการเติมผลบุญบารมีอย่างเงี้ยครับ เพราะอย่างที่อาจารย์
พระพิฆเนเจ้าโอมพระพิฆเนเจ้า

แค่การมูเตหรือการการทำพิธี
ซึ่งผมคิดว่ามันก็มันเติมบุญ
กอบก็รู้สึกว่า โหเราเรารู้สึกดีมากที่ได้ทำ

ไปวัดที่ผมนับถือ และทุกครั้งที่ไปเราก็จะได้ทองคำแบบนี้มานะครับ
ในถุงหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะมีจริงๆมันจะมีทองก้อนเล็กกับก้อนใหญ่
ผมก็จะชอบเอาก้อนใหญ่มานะครับ อย่างนี้
คนจีนมีความเชื่อว่าเอาเงินกลับบ้านแล้วจะได้เงินเยอะ
แล้วก็ที่สำคัญเขาจะมีลูกอมงี้ครับ
ทุกครั้งที่ผมไหว้เสร็จเนี่ยเขาก็จะให้อมลูกอม
ทุกอย่างที่เรากลับมาเป็นเรื่องของความมงคลในชีวิตหมดเลย
ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ความเชื่อครับที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็แรงศรัทธาที่เราหนุนนำสุดท้ายอย่างที่บอกครับว่า
ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้ มันไม่ได้เกิดแค่ความเชื่ออย่างเดียว
มันก็เลยบวกกับความเชื่อบวกกับการลงมือทำก็เลยเป็นความสำเร็จ
มีทั้งของขลังจากไทยและบินไปมูไกลถึงต่างแดนขนาดนี้
ถือเป็นนักธุรกิจขาหมู่ตัวจริงเลยนะครับเนี่ยคุณกอล์ฟ

เคยมีครั้งไหนที่เขามาบอกคุณว่ามีจริงไหม?
ผมไม่รู้ผมไม่เคยเห็นภาพที่เป็นรอยเก็ดอะไรไม่เคยไม่เคยเจอแบบนั้น
แต่ผมเชื่อว่าเหมือนเราเคยเจอพระพุทธเจ้าไหมครับ

แล้วตำนานที่เกิดจากแรงศรัทธา
มันเลยกลายเป็นผลลัพธ์
คือวันนี้นะพี่พี่เชื่อแต่พี่ไม่พี่พี่รู้ว่ามันคือตำนานแต่พี่ไม่เชื่อ

ที่คุณไปสั่งปั้นขึ้นมาเอง
คือจริงแล้วองค์น้องเนี่ยเป็นองค์ที่

ผมให้เขาทำปางเอ็กทีนสินค้าของผม

อยู่ที่จิตของเราว่าเราจะ บูชาเขายังไง ใช่
คุณก็เลยคิดว่านี่แหละเอกทีนอะไรเนี่ยทำให้คุณร่ำรวย

สร้างขึ้นมาสององค์เอามาบูชา
ใช่ครับร้านเขาเป็นร้านเล็กมากครับ
ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะต้องเป็นร้านดัง

หลังจากที่ผมเอาได้รับมาแล้วผมโพสต์ลงเฟซเนี่ย
กลายเป็นว่าตัวแทนผมบูชากับผมเป็นหลายร้อยร้านนั้นดังเลย

มันคืออันนี้ฮะอ่ามันคืออาหารเสริม

คือเป็นตัวนี้เห็นตั้งหินตั้งอยู่ที่เขาใส่ไข่ของเรานะ

เป็นวิตามินครับจริงแล้วคนเรากินผักผลไม้ไม่เยอะ

โอ้โหหลายหลายชนิดมากเลยครับยี่สิบกว่าชนิด
ซึ่งผมก็แค่ทำมันให้เป็นกินง่ายขึ้น
จากที่เราจะต้องกินผลไม้เยอะๆเราก็กินเอ็กที
คุณก็เลยเอาพระพิคเนตปางเอกทีน
แม่คุณนี่แน่นอนจริง
แล้วผมยิ่งเชื่อเข้าไปอีกว่าตัวแทนผมเมื่อบูชาเหมือนกัน
มันกลายเป็นศรัทธาร่วมกันนะครับ

ปังเอทีนมันก็เลยส่งผลให้สินค้ามันปัง
คุณเชื่อว่าวันนี้ทุกทั้งหมดทั้งมวลคนเราเก่งขยัน มันทุกคนอยากรวยอยู่แล้ว

แต่ส่วนหนึ่งคุณเชื่อว่าการมูเตลูการทำบุญการเสริมดวง

ผมแบ่งการบริหารเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้ทำทุนต่อ

แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ผมทั้งหมดต้องไปมูครับ

ที่ไหนคำว่าทำบุญมูเตรูเสริมดวงเสริมคุณเอาหมด

ขอโทษคุณก๊อฟมีพวกเครื่องรางอะไรพกติดตัวบ้างไหม

เห็นบอกว่าการมูที่สุขใจที่สุดคือการไปต่อลมหายใจให้คน

มีน้องคนหนึ่งเป็นตัวแทนส่งมาบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งเป็นโรคพิการซ้ำซ้อน
ได้อายุได้เจ็ดเดือนแล้วโรงพยาบาลกำลังจะไล่เขาออก
เพราะว่าแม่เขาเป็นคนจนมาก
คือโรงพยาบาลต้อง support เด็กอีก หลายคน แล้วผมก็เลยซื้อเครื่องช่วยหายใจ ใช่สองแสนตอนแรกไปซื้อมาสี่แสนเขาเห็นว่าผมไปทำบุญเขาก็ ลดให้ ตอนนี้เด็กคนนี้ออกมาอยู่ หลาย ชีวิต โอ้ตายแล้ว ลดให้
บ้านได้แล้ว ของผมซึ่งมันคือการต่อแล้วก็สามารถใช้เครื่องช่วยหายใจของคุณ

คน พี่คือเด็กมันพูดไม่ได้แต่

ที่มันเอาไปให้เด็กอะ

แทนที่เด็กคนนี้ ถ้าไม่มีเรา
เขาตายแน่นอนแล้วเราได้ทำให้เขา

ดังนั้นผมผมจะบอกกับทุกคนว่า

ฉันทำบ่อยเธอฉันทำเงียบ
จะเป็นความเชื่อที่ผิดหรือเปล่า สมมุติวันนี้เราเห็นเขา
คุณหนุ่มเนี่ยเมื่อก่อนทำรายการเงินส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยคนเขาหมด

ถ้าสมมุติเราได้มีโอกาสทำบุญแบบกระทันหัน

แบบว่าเขาเดือดร้อนอย่างครั้งหนึ่งคนไฟไหม้บ้านมา

เขาบอกสิ่งเหล่านั้นด้วยแรง

มีคุณลุงคนหนึ่งบ้านเขาไฟไหม้
เงินก้อนหนึ่งที่เขาจะไปทำอุ่มเลาะ

เขาเก็บเงินไว้ทั้งชีวิตเขา เออ
แล้วบ้านไฟไหม้กลับไป เงินไหม้หมดเลย

แต่ผมช่วยแชร์ มาในเพจแล้วบอกว่า
มาในเฟสตัวเองแบบให้ตัวแทนช่วยกันหน่อย
ทุกคนระดมเงิน โอนกันแบบ
มันมีสิบบาทยี่สิบบาททุกคนโอนกันแบบ
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณศาสนาอะไรแล้วพี่มันอยู่ที่ว่า
ทำแล้วสุขใจ สุขใจไหม
เขาบอกทุกครั้งที่ทำบุญแล้วสุขใจนั่นแหละคือผลบุญที่สูงที่สุด
ยิ่งผมทำบุญแล้วพาคนไปเยอะๆมันจะ

คือคือถามว่าทุกวันนี้ทำขนาดไหน

ผมสอนให้ทุกคนที่อยู่ข้างผมทำเหมือนกัน
เห็นบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทุกวันนี้
พระที่สำคัญที่สุดของคุณเนี่ยคือความกระตันยู ครับ

พ่อกับแม่เนี่ยเหมือนเปรียบ เป็นพระรัตนไตรอยู่ที่บ้าน
ถ้าวันนี้คุณมีชีวิตดีแต่คุณไม่ดูแลพ่อแม่
คุณไม่มีสิทธิ์สำเร็จในธุรกิจหรือชีวิตของคุณ

มันจะมีแรงลองเสียดทานไม่ให้ผมลดลงไปจม
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกวันนี้การที่พ่อแม่ผมมีความสุข
ไม่ได้มีความสุขเพราะลูกมีเงินเยอะ
แต่มีความรู้สึกว่าพอลูกยังพอลูกเห็นคุณค่าของแม่พ่อ
พ่อแม่ผมจะมีความสุขมากทุกครั้งที่ผมทานอาหารที่เขาทำ

ไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่จะคุยแต่แบบ

ฉันก็มูกันแบบว่ามันต้องให้ถูกจุดยังไงวะ
ผมสองคนมันคือมูไม่มู

มูด้วยความเชื่อบวกความรัก

พี่รู้ไหมครับการมูสำหรับผมบางคนมูเพราะโอ้เห็นคนมูแล้ว

ไม่ได้ใส่ใจลงไปในมูอะ

ทำใหญ่มากแต่พี่ไม่ได้ใส่ความรู้สึก เข้าไปใน
ในใจ ลึกๆไม่ เชื่อแต่ อยากทำตามเขา การ ในมู พี่
โอเควันนี้ถือว่าได้รู้เรื่อง ราวชีวประวัตินะฮะของ Big Boss นะฮะของ เอ็กทีน เรียบร้อย ครับ

ครับ เพราะเราได้ยินชื่อเขามานานว่า
เด็กที่แบบไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์ไปวันนี้รวยเป็นพันล้านได้
ช่วงหน้าอย่างที่คุณบอกว่าส่วนหนึ่งที่คุณรวยมา
เพราะคุณเชื่อเรื่องศาสตร์ตัวเลข
จริงไหมฮะว่าถ้าตัวเลขอะไรอยู่รอบตัวเราแล้วเนี่ย

ช่วงหน้ามูขั้นเทพกับอาจารย์รักเลขานิเทศฮะ
ทะเบียนรถตัวเลขบัตรเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขต่างทะเบียนบ้านเลขที่บ้าน

แต่ละคนเนี่ยจะเหมาะกับเลขแบบไหนอาจารย์ที่ต้องดูตามราศีไหม
ดูตามวันเกิดถ้าใครเกิดวันอาทิตย์เลขหนึ่งคือเลขประจำตัว

เดือนมีนาเมษาเนี่ยมันมีดาวสองดวงที่โคจรสมาสับสัมพันธ์กันแล้วน่ากลัว
มันจะเกิดเหตุเพศภัยไฟไหม้การก่อวินาศกรรมเครื่องบินตก